คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้ที่คุณกายเกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรก

คบหาดูใจกับแฟนนุ่มแล้วก็เลิกรากัน
ปรากฏว่าแฟนนุ่มที่กลายเป็นอดีตไปแล้ว
ตามราวีเพราะว่าเธอเนี่ยก็

คือส่งคลิปมาถูกมาขู่ทำร้าย
สะกดรอยตามแล้วสุดท้ายตามทำร้ายเธอ
ด้วยการเอาค้อนดักทุบเธอค่ะ มึงพอไหนนนท์ แต่รายต่อไปจะเป็นมึงอะ กูบอกกันนะถ้ากูจะย่าอย่างกูย่า
คือผู้หญิงในคลิปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่านายอาทิตย์ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย

คุณนุ่นก็คือเป็นแฟนเป็นอดีตแฟนกับนายอาทิตย์นี่แหละ
ส่งมาแล้วก็ข่มขู่ไว้ประมาณว่าดูไว้นะ
รายต่อไปก็เป็นเธอนี่แหละนุ่นเนี่ย
ลายต่อไปเป็นเธอนี่แหละตำรวจก็ช่วยไม่ได้
พูดประมาณนี้ค่ะส่งมาให้คุณนุ่นดู

คบกับนายอาทิตย์ได้ปีกว่าก็บอกเลิกไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
เพราะทะเลาะกันบ่อยแล้วเธอมักจะถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วพอเลิกกันเธอก็กลับไปคบกับอดีตสามี

ปรากฏว่านายอาทิตย์ไม่พอใจส่งแชทมาขู่จะฆ่า
เธอก็ต้องหนีออกจากงานแล้วหนีไปอยู่กรุงเทพ
แต่ว่านายอาทิตย์เนี่ยตามไปรังความ
ก็เลยไปบันทึกประจำวันลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนโคคราม

แล้วไปบันทึกประจำวันลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนโครคราม
พอกลับมาอยู่เชียงรายได้ไม่กี่วัน
นายอาทิตย์สะกดรอยตามเธอกับสามีตอนที่ไปตัดผม
พยายามจะขี่รถหนีแต่ว่าถูกขี่ตามและปาดหน้า
แล้วสุดท้ายก็เอาค้อนมาทุบหัวจนได้รับบาดเจ็บค่ะคุณผู้ชม
ศีรษะแตกมีแผลชะกันนิ้วนางนิ้วก้อยข้างซ้ายหัก
มีแผลฟกช้ำค้อนนะคะคุณผู้ชม
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามนายุทธภูมิ
ซึ่งเป็นพลเมืองดีที่ประสบเหตุแล้วเขาขับรถไล่ตามในอาทิตย์ไปนะคะ
เล่าบอกว่าตอนห้าโมงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
เขากับชาวบ้านก็นั่งกันอยู่ที่ร้านขายของชำ
ผู้ชายคนหนึ่งวิ่งมาขอความช่วยเหลือบอกแฟนถูกทำร้ายช่วยด้วยนะคะ
พอคนก่อเหตุเห็นคนเยอะก็วิ่งหนีไป
เขาก็เลยตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไป
ไล่ตามไปจนทันในอาทิตย์นะคะ
แล้วในอาทิตย์เนี่ยยอมให้จับ
พอจับได้เนี่ยก็พาตัวซ้อนท้ายรถกลับมาแล้วแจ้งตำรวจจับกลุ่มนะคะ
ก่อนหน้านี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง
แต่คนร้ายอ้างกับชาวบ้านบอกว่าถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำร้ายร่างกาย
ก็เลยต้องตอบโต้ค่ะ เราตามไปคนเดียวเหรอ ใช่ครับ ตามไป พอไปถึงตัวก็ คนร้ายก็ขอมอบตัว
เขาซ้อนมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผม แจ้งตำรวจแล้วก็ให้เขามาเคลียร์ให้ ส่วนผู้บาดเจ็บนะคะหลังเข้ารับการผ่าตัด
ก็ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ
ครอบครัวบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยส่งโพสต์ในลักษณะว่าแกล้งตาย
ส่งมาแบบเรียกร้องความสนใจ
ก็เลยกังวลว่าเจ้าหน้าที่จะลงความเห็นว่าเขามีอาการจิตเวท
แล้วทำให้หลุดคดีไม่ถูกดำเนินคดี

ส่วนความคืบหน้าคดีตำรวจแจ้งข้อหาในอาทิตย์
ข้อหาพยายามฆ่าคัดค้านการประกันตัวค่ะ
ตอนนี้นำตัวส่งฝากขังต่อศาลแล้วค่ะ